จากกระแสข่าวที่กดดันผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่านางสาว
ว่าพอกาญจนาเป็นคนอนุญาต

โดยที่มีโทรศัพท์มา
โทรมาหาว่าเป็นคนของนายเปรมชัย

เนี่ยค่ะกระแสโลกโซเชียลก็กดดัน
ผู้มนุยการกาญจนาถึงขั้นออกมาบอกว่าถ้ากระแสกดดันขนาดนี้
ไม่มีที่ยืนในสังคมแบบนี้ก็พร้อมลาออกนะ
ก็เปิดใจทั้งน้ำตาเลยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าถูกกดดันจริงจากโลกโซเชียล
พอกาญจนาบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าตัวเองเนี่ย
ได้รับการติดต่อทางโทรศัพท์เข้าไปจริง
จากคนที่อ้างว่าเป็นคนของนายเปรมชัย
พอกาญจนาก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนอนุญาตโดยตรง
แต่ตัวเองเนี่ยแนะนำให้ไปที่สำนักงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อขออนุญาตฟังเสียงการชี้แจงจากผอกาญจนานะคะ

ก็ไม่รู้สึกคนก็ส่งเข้ามาอ่านแล้วเราก็ถามว่ารู้สึก
แต่ก่อนนะเวลาที่เหลือทำงานอยู่เนี่ยปีกว่า
ยังบอกว่าเวลาเหลือเท่านี้ยังต้องรีบทำงานแล้ว

แต่พอเจอแบบนี้นะมีความรู้สึกว่าโอ้โห

ถึงขั้นไหนพูดอย่างนี้

ไม่ทราบนะแต่ไม่รู้นะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า

ถ้าสมมุติเรายังต้องทำงานอนุรักษ์เนี่ยนะ
ยังต้องทำงานต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้
ถ้าสังคมเขาไม่รับแล้วคุณคิดว่าคุณทำได้ป่ะ
ไม่รู้สิสังคมจะให้โอกาสยังไงเราไม่รู้แต่ว่ามันคงยาก

เราก็ไม่รู้จะโกรธยังไงมันก็มันก็เป็นความความสวยของเราหรือเปล่า
ไม่รู้เราก็ไม่รู้มันเป็นวิบากรรมเนอะ
คือเปิดใจทั้งน้ำตาเลยคุณภาคภูมิ

เพราะว่าสิ่งที่สังคมติดใจเนี่ยก็คือการอำนวยความสะดวก
หรือการอนุญาตโดยไม่เข้มงวดกวดขัน
ตรวจอาวุธตรวจค้นแล้วให้เข้าไปเนี่ย

แต่ปัญหาก็คือว่าพอไม่เข้มงวดแล้วปล่อยให้เข้าไปก่อน
แล้วไปอยู่ในจุดที่เขาห้ามเข้าแล้วไปล่าสัตว์ไปยิงสัตว์ตายเนี่ย
อันนี้เลยมันทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะไง
ค่ะผู้มนุยการกาญจนาก็ออกมาชี้แจงเรื่องของการอำนวยความสะดวกเนี่ยนะคะ
ก็ชี้แจงบอกว่ายอมรับนะว่ามีคนโทรศัพท์มาจริง

ก็จะติดต่อขอเข้าไปตั้งเต็นต์ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
พอกาญจนาบอกว่าตัวเองเป็นคนแนะนำ
ว่าให้ไปขออนุญาตกับสำนักงานพื้นที่บ้านโป่งสิ
เพราะว่าเป็นพื้นที่เป็นสำนักงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรง
แล้วก็บอกด้วยว่าคนที่ติดต่อไปเนี่ยที่ยกหูไปหาเนี่ย
ชื่อว่านายนพดลพฤกษวรรณเป็นอดีตข้าราชการในกรมอุทยาน
แต่ตอนนี้ไปเป็นที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อมให้กับอิตาเลียนไทย
ก็เลยเป็นคนติดต่อมาที่ผอกาญจนา
พอกาญจนาบอกว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวเลย
แค่เป็นคนรับสายและแนะนำให้ไปขออนุญาตเท่านั้น
ประชาชนเต็มขั้นนะเพราะเขาเกษียณราชการไปแล้ว

เป็นข้าราชการของป่าไม้เก่า

แต่ว่ามันกลายเป็นว่าข้าราชการไปสนับสนุนอย่างนี้มันไม่ใช่นะฮะ

แต่นี่เราไม่ได้พูดเข้าข้างเขานะเราพูดโดยทั่วไป

แล้วก็มาทำเรื่องตามระเบียบขั้นตอนไป

ใช่ไหมฮะแต่ว่ามันก็มีครั้งนี้เขาก็ไม่ได้ขอเองเขาก็ให้คนนี้โทรมาขอ
แต่เราก็บอกแล้วว่าก็ไปมันติดต่อไม่ได้คุณก็ไปติดต่อที่สำนักงาน

เดียวกันเราเราเป็นทำงานป่าไม้นักรักใครจะไปรู้จักพวกที่ทำงานด้านการก่อสร้าง

ถ้าถามว่าเรารู้จักสืบนาคสะเทียนไหมใช่เรารู้จัก
อ่าถามเรารู้จักศาสินไหมเรารู้จัก
ถามว่ารู้จักนายเปรมชัยบอกเราไม่รู้จักใครก็ไม่รู้คนละอาชีพกัน
ทีนี้เนี่ยค่ะทางท่านผอ.กาญจนาก็ยืนยันว่านายนพดลคนนี้
ที่เป็นอดีต ข้าราชการในกรมอุทยานเนี่ย อืม
แล้วก็ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อมให้กับบริษัทอิตาเลียนไทย

ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ให้พนักงานสอบสวน
พยายามติดต่อไปที่นายนพดลนะคะ

คือรู้เปล่ามีเจตนาเปล่า
ว่าให้นายเปรมชัยกับพวกเข้าไปล่าสัตว์

ถ้าเจอเดี๋ยวจะมีการออกหมายเรียกตามขั้นตอนนะคะ
แล้วก็อาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมด้วย

ถ้ารู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องเข้าไปล่าสัตว์

ก็เลยพยายามจะหาทางอำนวยความสะดวกให้เนี่ย

กรณีที่บอกว่ารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

จะส่งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความผิดทางวินัย
กรณีไม่เก็บค่าธรรมเนียมเข้าพื้นที่
จะส่งเรื่องนี้ไปให้มีการพิจารณา

จะมีการดำเนินการใช่

ท่านศิวราเอาเรื่องใหญ่ก่อนไหมล่ะ
เรื่องใหญ่ก็คือคดีหลัก
ใช่เอาคดีหลักให้มันกระจ่างก่อนไหมล่ะ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องภายในของกรมอุทยาน

เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบอยู่แล้วค่ะ
ท่านศรีวราท่านก็น่าจะไปดูในส่วนของท่านด้วย
นะ นะไม่ใช่
ก็เรื่องที่คดีท่านทำท่านท่านทำให้ได้ได้หรือไม่อะไรอย่างนี้
ไปถึงไหนอะไรอย่างนี้ท่านก็ดูดูคดีไอ้หลักก่อนแล้วกัน
เรื่องเล็กเนี่ยเดี๋ยวกรมเขาก็ดูแลเอง
เรื่องใหญ่ท่านไปถึงไหนแล้ว
ท่านมาเล่นเรื่องอะไรพวกนี้ไอ้เรื่องพวกนี้เดี๋ยวโอเค
ถ้ามีประกายมีประเด็นอะไรเดี๋ยวทางกรมก็จะตรวจสอบ
นี่ก็ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคดีของวันนี้นะ

เดี๋ยวไปดูความเคลื่อนไหวด้านอื่นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวพาไปดูการเสวนาที่จัดขึ้นที่คณะวรรณศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
วันนี้หัวหน้าวิเชียนในฐานะสิทธิ์เก่าก็ไปร่วมวงเสวนาด้วยนะครับ
มีนักวิชาการมีตัวแทนเจ้าหน้าที่
ด้านการอนุรักษ์ป่าไม้และสัตว์ป่ามาเข้าร่วมด้วยนะครับ
โดยนายวิเชียนก็ได้สะท้อนปัญหาในการทำงาน

กำลังเจ้าหน้าที่ที่ดูแลป่าไม้ของไทยเนี่ย
มันไม่เพียงพออุปกรณ์ก็ไม่พอ

ที่จะป้องกันตัวเองหรือว่าตอบโต้คนที่มาบุกลุกป่า
เงินเดือนเบี้ยเลี้ยงก็น้อยนะครับ
เสนอให้จัดตั้งกองทุนสนับสนุน
เป็นสวัสดิการเพื่อผู้พิทักษ์ป่าแล้วก็ครอบครัว

ส่วนเรื่องคดี คุณวิเชียนก็
ไม่ขอให้สัมภาษณ์ช่วงนี้นะครับเพราะบอกว่าช่วงนี้มันก็เป็น
กระบวนการของตำรวจแล้วในการดำเนินการ
ในเรื่องนี้นะครับในเรื่องนี้ขออนุญาต
ยังไม่ให้ข่าวนะฮะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ น้อยใจหรือว่าเสียใจยังไงบ้าง

ครับยังไงก็ขออนุญาตนะครับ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
คดีในขณะที่ สังคมให้ความ สนใจต่อเขาเพราะว่าถือเป็นเป็นเป็นความกล้าแล้วก็ในส่วนของกระทำในในหน้าที่เนี่ย
คราวนี้มันก็มีจุดหนึ่งที่ว่าการทำงานในพื้นที่เนี่ย มันอยู่ในพื้นที่ที่สภาพห่างไกลกันดาล
แล้วในช่วงอ่าปัจจุบันที่มีกรณีข่าวเนี่ยผมก็เอ่อ
รู้สึกกังวลใจแล้วก็ห่วงใยในความปลอดภัยความปลอดภัยนี้ก็เกือบ เอ่อ
ทุกเรื่องที่มันอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าอย่าลืมว่าหัวหน้านี้ก็อยู่ในสภาพที่
ผมมองว่าเป็นเป็นงานที่เสี่ยง รู้สึกดีใจที่พี่เขาแบบกล้า
กล้าที่จะทำแบบนี้แล้วก็ภูมิใจมากค่ะ คืออย่างหนูเรียนในสาขาการจัดการสัตว์ป่า
คือในพื้นที่ที่พี่เขาอยู่ทุ่งใหญ่เป็นพื้นที่ที่ถ้าพูดถึงในแวดวงการวรรณศาสตร์
คือเป็นพื้นที่ที่ ค่อนข้างที่จะยากลำบากคือการทำงานนี่ยากลำบากมาก
เพราะการเข้าถึงแล้วก็สภาพพื้นที่คือแบบ ก็พี่เขาเป็นแรงบันดาลใจคนหนึ่งเลยที่
ที่ทำให้เราแบบอยากทำงานในพื้นที่
ไม่ใช่ว่าแบบจบไปแล้วนั่งโต๊ะหรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยก็คืออยากให้อยากให้ดูแลพี่เขาตั้งแต่อยู่กรุงเทพค่ะ
จนถึงกับถึงที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าค่ะแล้วหนูก็คิดว่าคนในพื้นที่เองตอนนี้ก็คงจะ
รักพี่เขามากพอสมควรอยู่เหมือนกันค่ะก็คิดว่าคนในพื้นที่ก็คงจะช่วยดูแลพี่เขาอีกทางหนึ่งเหมือนกัน
นี่แหละค่ะก็มีทั้งเสียงอาจารย์แล้วก็เสียงรุ่นน้องคณะวรรณศาสตร์นะคะ
ส่วนที่บ้านของหัวหน้าวิเชียนที่จังหวัดศรีสะเกดผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
หลังจากมีข่าวคราวนู่นนี่ออกมาเยอะแยะมากมายวันนี้เนี่ยก็ไปเจอกับญาติพี่น้องเพื่อนบ้าน
ก็ยังคงไปให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่ของหัวหน้าวิเชียนนะคะแต่ทุกคนก็ไม่ให้สัมภาษณ์อะไร
แล้วก็ไม่ให้สื่อมวลชนถ่ายภาพด้วยอันนี้เป็นภาพเก่าของเมื่อวานนี้นะคะ